คุณผู้ชมครับเกษตรจังหวัดลำปางฮะ
ท่านออกมาเปิดใจหลังจากเพจดัง
เอาคลิปนี้ไปลงครับลองดูครับ
อันนี้ใครแต่งเสียงป่ะเนี่ย ใครแต่งเสียงหรือว่าลิ้นเปรี้ย
ไม่น่าจะใช่น่าจะเป็นของจริง
นำมาโพสต์แล้วก็มีข้อความกำกับบอกว่า
มีคนส่งคลิปมาร้องเรียนให้ตรวจสอบ
บุคคลในคลิปเป็นฆาติการจริงหรือไม่
แล้วก็บอกอีกว่าดื่มสุราในเวลาราชการ
เมามาก็หาเรื่องคนในที่ทำงาน
และยังไม่มาปฏิบัติราชการนานเป็นสัปดาห์

คนในคลิปจะดื่มสุราช่วงบ่ายสองเป็นต้นไปฮะ

นายธีรพงศ์ฤทธิโชธนะครับ

เพิ่งมาย้ายมาจากสมุทรขออภัยมหาสารคามนะครับ

เปิดใจยอมรับว่าผมเองในคลิปอะนะฮะ
แต่ก็ปฏิเสธอย่างหนักแน่นว่าไม่ได้ดื่มสุรา

มีน้องที่ทำงานเขามีปัญหาเรื่องงานนิดหน่อย
ก็เลยขึ้นไปเคลียร์ไปแนะนำให้ครับ
แต่ตอนนั้นเมาไหมครับท่าน ไม่ครับผมไม่กินในรายการครับ ครับแต่ถ้าจะกินก็คือผมหลังเวลารายการแล้วมากินอยู่บ้าน ก็คือไม่ได้เมา แล้วในเพจที่
เขาลงว่าคือท่านจะมักจะดื่มสุราช่วงบ่ายสองอะไรอย่างนี้ตั้งต้นไปใน
ท่านเกษตรจังหวัดลำปางยังระบุด้วยว่า
พอจะรู้แหละใครถ่าย
คือคนนี้ก็ถือเป็นน้องคนหนึ่ง

แอบถ่ายเขาประจำเลยนะฮะ

ไม่อยากทำลายอนาคตทางราชการของใครนั่น
ถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นวิบากรรมของตัวท่านเองก็แล้วกัน
และอาจจะทำให้หมดกำลังใจไปบ้างนะ

ส่วนคลิปที่เห็นเหตุการณ์ไม่ได้เกิดขึ้น
ในพื้นที่ลำปางด้วยนะฮะท่านว่าแบบนั้น